สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
วันนี้เช้านี้จะต้องตรวจสอบทั้งทิศทางของพายุ
และปริมาณฝนการคาดการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้น
เฉพาะวันนี้นะคะการติดตามสภาพอากาศ
ถ้าเอาให้แม่นยำที่สุดจะต้องติดตามวันต่อวันนะคะ
เอามาดูเรื่องของกลุ่มฝนกันก่อนเลย
วันนี้กลุ่มฝนภาพถ่ายดาวเทียมปรากฏว่า
กลุ่มฝนจะเห็นว่าเป็นสีเขียวตรงนี้นะคะ
ขยับจากภาคอีสานมาอยู่ที่
แถวรอยต่อภาคอีสานกับภาคกลางและภาคเหนือ
และลากยาวไปจนถึงภาคใต้ตอนกลางค่ะ
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า
ศูนย์กลางของพายุเขายังคงอยู่ที่

นี่คือการอัปเดตล่าสุดเมื่อช่วงหนึ่งนาฬิกา
หรือว่าตีหนึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ

สำคัญนะคะมีทั้งฝนมีทั้งลมเลย
ที่เป็นแบบนี้เห็นไหมคะนู่นไงตาพายุหรือว่าจุดศูนย์กลาง
เขายังคงอยู่ที่ภาคอีสานแต่ว่าสิ่งที่แผ่มาทางด้านนี้ก็คือ
รัศมีของพายุที่ทำให้เกิดฝนนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนช่วงไหนที่จะตกบ้าง
เช้านี้ค่ะขยับจากจุดที่มีฝนมากเลยเมื่อคืนนี้
พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหาร
รวมถึงศรีสะเกด ขยับมาเล็กน้อยเช้านี้นะคะ
อยู่แถวสุรินบุรีรำและนครราชศรีมา
หลังจากนั้นเที่ยงจนถึงบ่ายค่ะ
กลุ่มฝนขยับตามพายุมาทางฝั่งตะวันตก
เข้าสู่พื้นที่ภาคกลาง
แม้น้ำจะลงมาเติมอีกแล้วเหรอ
น้ำจากฟ้าจะลงมาเติมในพื้นที่รุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอีกแล้ว
ใช่ค่ะและหลังจากนั้นช่วงเย็นจนถึงช่วงดึก
กลุ่มฝนขยับตามพายุขึ้นเหนือไปเล็กน้อย

ภาคกลางตอนบนแถวจังหวัดเพชรบูรณ์พิษนุโลก
กำแพงเพชรและนครสวรรค์
กลุ่มฝนจะอยู่กับเราไปจนถึงช่วงประมาณสุดสัปดาห์เลยนะคะ
ก็จะตกตลอดทั้งวันแบบนี้ลากยาว
บางพื้นที่หนักเบาแตกต่างกันไป

คลื่นกันบ้างแม้ว่าพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง

แต่ว่าคลื่นน่าเป็นห่วงมากค่ะ
สูงประชิดฝั่งทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
อ่าวไทยและทะเลอันดามัน

เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ตรวจสอบปริมาณน้ำในพื้นที่กันหน่อย
แม้ว่ากลุ่มฝนที่เป็นฝนหนัก
ลมแรงยังไม่ถึงภาคเหนือ

เขื่อนกิวคอหมาและเขื่อนกิวลมเร่งระบายน้ำ
ปริมาณน้ำในแม่น้ำวังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วนะคะ

น้ำสูงถึงหนึ่งเมตร

รถยนต์รถจักรยานยนต์ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ

เทศบาลเมืองโคราชเองปักทงเหลืองเตือนประชาชน

สะพานโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

สะพานถนนสุระนาราย

และชุมชนไนท์บ้านเกาะ

ลำตะคองสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ฟังคำเตือนจากทางการแล้วก็เร่ง
คือฟังและทำตามตลอดเลยนะคะ
ขนข้าวของขึ้นสู่ที่สูง
เตรียมความพร้อมเตรียมรับมือ